ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนยังคงจำกันได้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่โหดร้ายมากสำหรับเด็กผู้หญิงคนนึง
และเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะลบคำสบประมาทของใครหลายคนได้ว่า
โทษประหารในเมืองไทยไม่มีอยู่จริง
อยากให้คุณผู้ชมฟังขอย้อนกลับไปก่อนนะคะ
ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
น้องสโนหรือว่านางสาวฤดีวันวัยสิบแปดปีนักเรียนชั้นมหกนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านไปตามถนนสาย
บ้านศรีฐานบ้านโนนเมืองในตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัย
ระหว่างทางค่ะคนร้ายเนี่ยถีบรถจักรยานยนต์ของน้องสโนจนล้ม
เพื่อหวังจะข่มขืนแต่น้องต่อสู้สุดท้ายน้องถูกทำร้ายร่างกายจนตับแตก
มีเลือดออกในช่องท้องแล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะ
จากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เข้าจับกลุ่มนายกฤติเดช
ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐานก็คือคนที่คุ้นหน้าค่าตากันอะ
บ้านเดียวกันกับน้องนั่นแหละค่ะตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
และทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
จากนั้นศาลชั้นต้นจังหวัดกาลสินตัดสินประหารชีวิต
และให้ชดใช้ค่าสินไหมแต่จำเลยใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์นะคะ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนโทษประหารชีวิตตามศาลชั้นต้น
ซึ่ง ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านคนร้ายเนี่ยก็ยื่นดีกาอีก
แต่ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะศาลจังหวัดกาลสินออกนั่งบัลลังก์
อ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีข่มขืนกระทำชำเราและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายที่พนักงานอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นโจทยื่นฟ้องนายกฤติเดชระเวงวันอดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐานจังหวัดกาฬสินธุ์
โดยมีนายกริชและนางลำไยพลประสิทธิ์พ่อแม่ของน้องสโนพร้อมกับครอบครัวและญาติพี่น้องเดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วยนะคะ
นางลำไยผู้เป็นแม่ยังคงสวมชุดสีขาวไว้ทุกข์แล้วก็กอดรูปน้องสโนเอาไว้แนบอกตลอดเวลาเหมือนทุกครั้งที่มาฟังคำตัดสินที่ศาล
แต่ไม่มีญาติของนายกริติเดชซึ่งเป็นจำเลยมาร่วมรับฟังคำพิพากษาเลยค่ะ
สารอ่านคำพิพากษาให้กับจำเลยฟังผ่านทางวีดีโอคอนเฟอเรนซ์ระบุว่า
จำเลยยื่นดีกามีความขัดแย้งกันในหลายประเด็นและแม้ว่าฝ่ายโจทย์จะไม่มีประจักษ์พยานแน่ชัด
แต่พยานแวดล้อมให้การสอดคล้องกันหลายปากและมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน
โดยเฉพาะร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากการใช้ฟันกัดบริเวณนิ้วมือของจำเลย
และร่องรอยลูกอันทะบวมที่เกิดจากการต่อสู้
รวมถึงรถจักรยานยนต์ของจำเลยกับผู้เสียชีวิต
ก็มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่ามีร่องรอยเฉียวชนกัน
เพราะฉะนั้นสารพิจารณาแล้วเป็นพยานและหลักฐานที่มั่นคง
ตัดสินให้ลงโทษตามสารอุทธรณ์ก็คือประหารชีวิตนายกริติเดช
และมีคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหม สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท
ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังคำตัดสินของสารดีกาแล้วนะคะ
นางลำไยพลประสิทธิ์แม่ของน้องสโนและครอบครัวก็เปิดเผยบอกว่า
ตลอดระยะเวลาที่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครอบครัวยืนยันว่าจะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด
อยากที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว
จนกระทั่งวันนี้ได้รับความเป็นธรรมแล้ว
ก็อยากจะขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ตลอดจนสื่อมวลชนที่คอยให้กำลังใจตลอดมาด้วยค่ะ
ที่เฮ็ดให้แม่มีมื้อนี้เพราะว่า จากจากที่ มันมืดมืดทุกอย่างหลังจากที่มองบ่หยังยังเห็นหยังจากทางจากทางเลย แต่ว่าก็เฮ็ดให้เฮาเห็นแสงสว่างในมื้อนี้

แม่คิดว่าสักวันหนึ่งมันสิมีมือนี้
เพราะว่าแม่บอกว่าถ้าแม่บ่หยุด

กำลังใจของแม่ก็คืออยู่กับลูก
กำลังใจของแม่ก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนในครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง อืมครับ ใช่ครับ จากปี ห้าแปด จนถึงปีนี้เนี่ย สี่ ปีเต็มที่ครอบครัวนี้ต้องทนทุกข์ทรมานในการต่อสู้คดีใช้ระยะเวลาต่างๆนานาในที่สุดวันนี้ก็ถือว่าเป็นคำพิพากษาจากศาลที่ก็ถือว่าเป็นเด็ดขาดแล้ว นะคะอืม ใช่ครับ ความยุติธรรมก็ยังมีอยู่จริง